ที่ข่าวแรกเลยแล้วกันสำหรับความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ
ก่อนจะทำการแข่งขันทวนาเมนต์สำคัญอย่างฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกในโซนเอเชียนะครับ
ก็อย่าเพิ่งท้อที่จะเชียร์นะครับแล้วก็ยังเป็นโทรเมนต์ที่น่าติดตาม
ผมเชื่อว่าเราจะกลับมาได้ถ้ามีการเตรียมงานที่ดี

ก็คือเราจะต้องสร้างทีมใหม่
กำลังอยู่ในช่วงของการคัดสรรกันอยู่
ส่วนเรื่องของการจับสลากแบ่งสายก็เล่าให้ฟังกันคร่าวๆนะครับ

จะจัดกันที่กรุงโดฮาประเทศกาต้า

ก็จะแบ่งสี่สิบทีมออกเป็นแปดกลุ่ม
กลุ่มละห้าทีมแล้วก็คัดเอาแชมป์กลุ่มนะครับ

รองแชมป์ที่ดีที่สุดนะครับ

กับแปดทีมที่เข้าไปแชมป์กลุ่มเนี่ย

ก็ทั้งหมดนี้ก็เข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้าย

ที่เราเห็นก็คือทีมไทยเข้าสู่รอบสิบสองทีม

ก็จะได้สิทธิ์คือไปเล่นในเอเชียนคลับรอบคัดเลือกต่ออีกทัวร์นาเมนต์หนึ่ง มาดูเรื่องของการจับสลากแบ่งสายว่ากันที่ทฤษฎี

ครับก็มีโอกาสที่จะเจอทีม

หนึ่ง ทีมแน่นอนนะครับรวมทั้งทีมในโถที่
อีกหนึ่งทีมแน่นอนว่าเป็นงานหนักอยู่แล้วนะครับ
สำหรับคู่แข่งจากสองกลุ่มแรก
มาดูสถานการณ์จำลองที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ
เริ่มจากกลุ่มที่ทีมชาติไทยอาจจะเจองานไม่หนัก

ก็ลุ้นหวังจะได้เจอจีนนะครับในโถหนึ่ง

มาดิฟจากโถสี่มาเกาะในโถที่ห้านะครับหรือว่าศรีลังกา
ซึ่งถ้าออกมาแบบนี้โอกาสเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของไทยถือว่าสดใสนะครับ
เพราะว่ามีแต้มจากทีมโถหนึ่งโถสองแล้วเก็บ
แล้วก็อย่างพวกศรีลังกาเองก็เหมือนกัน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
พอผ่านจากงานเบามางานหนักก็ลองมาดูเรื่องของการเดินทางกันบ้าง
ถ้าพูดถึงเรื่องของการสะดวกการเดินทางคือเราวิเคราะห์หลายแบบนะครับ
ถ้าสะดวกการเดินทางเนี่ยก็แน่นอนครับกลุ่มที่เห็นต้องเป็นแบบนี้
โถสี่โถห้าก็จะเป็นฮ่องกงหรือว่าพม่ารวมถึงกัมพูชาหรือว่าบังคลาเทศ
อันนี้ถือว่าเป็นผลดีเพราะว่าการเดินทางที่มันไม่นานมาก
เราก็จะเตรียมงานค่อนข้างสะดวกเก็บตัวที่ไทยก่อน
แล้วก็ค่อยเดินทางไปก็ไม่ต้องปรับสภาพร่างกายมาก
และอีกหนึ่งรูปแบบการจำลองนะครับหากต้องเจอกับอุปสรรคเรื่องของการเดินทาง

นะครับอาจจะเจอกับอีรานคีกิสถานนะครับเติร์กมินิสถานหรือว่ากวม
เพราะว่าประเทศเหล่านี้ค่อนข้างไกลแล้วก็มีไฟล์บิน ค่อนข้างจำกัด

การเดินทางไกลมีเวลาไปเก็บตัวน้อยก็อาจจะส่งผลต่อฟอร์มในสนาม
แล้วก็สร้างความเหนื่อยล้าให้กับนักเตะทีมชาติไทยได้นะครับ
เพราะว่าการเล่นทีมเยือน
เล่นที่สนามกลางอาจจะออกมาในรูปแบบนี้ก็คือการเจอกับกาต้า
ซีเรียอัฟกานิสถานเยเมนหรือว่ามองโกเลียนะครับ
อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากแต่เราก็ลองวิเคราะห์มาให้ดูนะครับ
แล้วก็เป็นหนึ่งอาร์ตนะครับก็คือน่าสนใจเหมือนกันคือเรื่องของโจทย์ที่
ดวนกับคู่ปรับเก่าอันนี้โอ้โหถ้าถ่ายทอดทางหน้าจอเนี่ยสนุกมากนะครับ
ก็อยากให้เป็นอย่างนี้ไหมสำหรับไทยตอนนี้ก็ผมเรียนตามตรงว่ายังไม่อยากให้เป็น
นะครับก็โถหนึ่งเป็นซาวดีอาราเบียหรือว่าจีนโถสองเวียดนามนะครับ
แล้วก็โถสี่เป็นมาเลเซียแล้วโถห้าเป็นกัมพูชาหรือว่าอินโดนีเซียคือ
คู่ปรับเก่าในโถห้าในอินโดนีเซียอาจจะนานไปนิดนึงแต่ว่าในกลุ่มอื่นนี่ชัดเจนนะครับ
เลเซียเราก็เพิ่งจะพลาดท่าแพ้เขาในเกมรอบชิง เอ เอฟ เอฟ อาเซียนครับเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
อ่าก็ตอนนั้นเราก็เลยไม่ได้เข้ารอบรองนี่โอ้เสร็จเลยนะครับเล่นในบ้านที่เสมอเข้าไป
รอบรองนะครับขออภัย อ่าใช่ครับคราวนี้เนี่ย โจทย์ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ
สิบเจ็ด กรกฎาคมที่เราวิเคราะห์กันมาสองคนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะมีสิทธิ์เป็นตัวแทน
เขาจับอยู่จับคนเดียวยาวเลยเราก็ไปฝากความหวังที่เขานะครับ
จะเป็นยังไงซึ่งถ้ามือดีเหมือนกับการคัดเลือกครั้งที่แล้วเนี่ย
เราก็มีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมเหมือนกันครับ